ต่อกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างโป๊ปธนวัฒน์กันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะกลับมาทวงบันลังความฮอตอีกครั้ง
จากกระแสละครพีเรียสที่ตอบรับดีมากในบทบาทของคุณหมื่นสุนทรเทวาคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากได้รับความนิยมจากผลงานการแสดงเรื่องล่าสุด
โป๊ปเองก็ยอมรับว่าปลื้มอกปลื้มใจเหมือนกันนะ
ที่มีคนติดตามผลงานเยอะแยะมากมายขนาดนี้
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเจอแฟนคลับหน้าใหม่เพิ่มขึ้น
ก็ถือว่าเป็นการขยายฐานแฟนคลับของเจ้าตัวอีกด้วยนะคะ
ส่วนที่หนุ่มโป๊ปถูกแซวกับฉากถอดเสื้อนั้น
ตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขินนะ
เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจในสรีระของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ
ไม่ค่อยมั่นใจผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
บางทีก็อาจจะกินเยอะช่วงนั้นอะไรอย่างนี้ก็ไม่กล้าถอดบ้าง
นมสตรอเบอรี่เหรอ
เจอแล้วแอบผิดหวังไม่เห็นสีชมพูอะไรอย่างนี้

มันก็แล้วแต่กรรมพันธุ์มั้งไม่รู้เหมือนกัน

เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในในสรีระตัวเองเท่าไหร่ครับ มั่นใจไปเลยค่ะบอกเลยว่าดิฉัน
ดูแล้วนะคะสรีระเป๊ะเวอร์เป๊ะจริงอะไรจริงถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อเนี่ยเข้าไปดูกันได้นะคะ
สำหรับละครพีเรียสเรื่องล่าสุดผลงานของหนุ่มโป๊ปนั่นเองนะคะ
เรื่องงานตอนนี้หนุ่มโป๊ปกำลังไปได้รุ่งไม่แพ้เรื่องหัวใจเลยนะเธอ
โดยหนุ่มโป๊ปเองยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยมีคนคุยบ้าง

สถานะตอนนี้เนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะ
เพราะอยากจะมุ่งมั่นทำงานให้เต็มที่ก่อนค่ะ
ก็ต้องมีบ้างก็ต้องมีคนที่แบบเราคุยกันเป็นเพื่อนกัน
อืมจะมีโอกาสพัฒนาได้ยังพี่โป๊ปแบบ
ยังครับยังไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำงานไปก่อนแล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันใช่คนนั้นก็คงจะใช่ครับ

โป๊ปค่ะตอนนี้ไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าสาวเนี่ยอาจจะอกหักกันทั้งประเทศก็เป็นได้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลงานของเขากำลังเปรี้ยงกำลังปังเลยนะคะอย่าไป
อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องหัวใจรอดูผลงานของหนุ่มโป๊ปกันไปก่อนนะคะ
สำหรับบทบาทของหมื่นสุนทรเทวานั่นเองนะคะ
ตอนนี้กำลังขโมยหัวใจสาวทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม